คุณผู้ชมคะพูดคุยกับทนายวันพุธกลางสัปดาห์แบบนี้
พูดคุยกันเรื่องเกี่ยวกับการตรวจแอลกอฮอล์นั่นเองค่ะ
บังคับตรวจได้ไหมหรือว่าถ้าจะตรวจแล้วปฏิเสธได้ไหม
พูดคุยกันเลยนะคะกับทนายอัชนันขวัญดี
อนุกรรมการฝ่ายฝึกอบรมวิชาว่าความสภาทนายความแห่งประเทศไทย

จากกรณีเบนท์ชนฟอร์ดสังคมเกิดคำถามเยอะเลยอาจารย์
ปฏิเสธการตรวจได้ไหมหรือว่าบังคับแล้วไม่ขอตรวจได้ไหม
เรื่องแบบนี้อาจารย์ข้อกฎหมายเป็นยังไงบ้างครับ
ก่อนที่จะฟันธงให้กับให้ตรงคำถามนะครับ
ผมขออธิบายเกี่ยวกับกฎหมายก็คือพระราช บัญญัติ จราจรทางบกนะครับ ดีครับอาจารย์
เขากำหนดก็คือห้ามผู้ขับขี่รถยนต์ขับรถในขณะเมาสุราหรือของมึนเมาอย่างอื่น
ถ้าฝ่าฝืนก็มีโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปี
ปรับ ห้าพัน ถึง สองหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับอือฮึ
แล้วก็ยังให้พักใช้ใบอนุญาตขับขี่
ไม่น้อยกว่าหกเดือนหรือเพิกถอนใบอนุญาตนะครับ
ทีนี้ในกฎหมายดังกล่าวนะครับคือพระราชบัญญัติจราจร
ยังให้อำนาจพนักงานจราจรหรือตำรวจนะครับ
มีอำนาจที่จะทดสอบผู้ขับขี่รถยนต์ ครับ
น่าเชื่อว่าเมาสุราในขณะขับรถนะครับ เขามีอำนาจ อืม

ก็จะกำหนดไว้ในกฎกระทรวง

อย่างแรกก็คือตรวจวัดลมหายใจนะครับ

อันที่สามก็ตรวจวัดจากเลือด นะครับ เลือด ครับ
ทีนี้อย่างสองกับสามเนี่ย

ชนฟอร์ดนี่ก็เข้าข่ายแบบนี้ไหมฮะ?

ทางคนขับเบนท์ก็ได้รับบาดเจ็บเหมือนกัน

แต่หลักเนี่ยการที่จะเข้าข่ายการตรวจ

คือมิติการว่าตำรวจต้องเชื่อ
ว่าคนนี้ผู้ขับขี่ท่านนี้นะครับ

ถ้าคุยได้และคุยวกวนนะครับ อืม อืม
และอีกที่สองโดยทั่วไปที่ที่จะเจอ
รถในยามที่มันมันคนอื่นก็นอนหมดอะยามวิกาลตีหนึ่งตีสองอะไรเงี้ย อันนี้ก็เป็นพฤติการอย่างหนึ่งที่เขาจะจะตั้งข้อสังเกตว่าในเมื่อคนอื่นก็นอนหมดทำไมคุณไม่นอนอะ ครับ ค่ะ อืม

เพราะว่าจากกระแสข่าวของกรณีเบนท์ชนฟอร์ดเนี่ย

ในเบื้องต้นตอนแรกไม่ได้กลิ่น

แต่ทีนี้สมมุตินะในกรณีนี้เหมือนกัน

ก็ขอให้เจ้าหน้าที่เองได้มีการตรวจทั้งเลือดตรวจแอลกอฮอล์แล้ว
แต่ว่าทางคนขับเอง

และไม่ทำการตรวจเลย สี่สิบแปด ชั่วโมงไปแล้วอย่างนี้อาจารย์

บอกว่าถ้าเขาเห็นพฤติการอันน่าเชื่อว่า

แต่นี่ย้อนกลับประโยคแรกเขาบอกว่าเขาไม่ได้กลิ่น

ตั้งข้อสังเกตว่าคนนี้น่าจะเมานะครับ อาค่ะ ครับ

อันนี้จะปฏิเสธคงคงยากนะครับ ค่ะ
อีกกรณีหนึ่งถ้าเกิดเรารู้ตัวว่าเราไม่ได้เมา
ไม่ได้ขับรถแบบซิกแซคไปมาไม่มีกลิ่นพูดจารู้เรื่อง
แต่ตำรวจขอตรวจเราจะปฏิเสธได้ไหม

อันนี้ความเชื่อมันเป็นสิทธิส่วนบุคคลของของผู้ตรวจ ครับ
พนักงานจราจรหรือพนักงานสอบสวนนะครับ อือฮึ
เราจะยังไงก็ตามแต่นี่คือความบริสุทธิ์ใจของเรา
แต่ว่าเมื่อพนักงานจราจรหรือตำรวจเขาเชื่อ
เขาเชื่อของเขาเป็นแบบนี้

ฉะนั้นเราปฏิเสธไม่ได้ถ้าเขาอ้างว่าเขาเชื่อนะครับ
แต่ถ้าเขาบอกว่าก็ไม่เชื่ออันนี้ก็เราก็ไม่ต้องตรวจอยู่แล้วครับ
ถ้าเขาเชื่อเราปฏิเสธแล้วมีความผิดไหมครับ
อันนี้ มันมีข้อกำหนดในกฎหมายนะครับ
กรณีที่ว่าเราคือเข้าข้อว่า
เจ้าหน้าที่จราจรนะครับพนักงานจราจรหรือตำรวจ
เชื่อว่าเรามีเหตุน่าสงสัยแล้วว่าน่าจะเมาแล้วขับ
ทีนี้ถามว่าเราปฏิเสธได้ไหม
การจะปฏิเสธมันต้องมีเหตุอันสมควรนะครับครับ
ให้ปฏิเสธได้ต้องมีเหตุอันสมควรที่จะไม่เป่านะครับ อือฮึ อือ
ถ้าไม่มีเหตุอันสมควรกฎหมายใช้ข้อสันนิษฐานเลย
ให้ให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าเราเมานะครับ

ก็ดำเนินคดีตามกฎหมายมีโทษเช่นเดียวกับว่าหมา

อาจารย์คะแล้วถ้าสมมุติเกิดว่าถูกจับในกรณีเมาแล้วขับ
ประวัติจะติดตัวเราไปหรือยังไงต่อคะ?
สมมุติเราโดนจับไปแล้วเสียเงินค่าปรับไปแล้ว
บำเพ็ญประโยชน์สาธารณะไปแล้ว
ยังไงคือตามพระราชบัญญัติจราจร
มันมีโทษทั้งอาญานะครับโทษจำคุกโทษปรับ

พนักงานสอบสวนก็ต้องทำประวัติคือไปพิมพ์ลายนิ้วมือ

คดีนั้นนะครับมีพระราชบัญญัติ

ที่ผ่านมาก็จะสิบปีครั้งหนึ่งนะครับ
ปีสี่ศูนย์ ห้าศูนย์ ที่ ผ่านมา ครับ มัน อ่า
มันก็เหมือนเป็น ติดตัวเราไป ล้างมลทินถึงจะหมดเรา
ใช่จนกว่าจะมีพระราชบัญญัติล้างมลทิน อ่า

สมัครงงสมัครงานหรือว่าต้องไปกรอกระบุ
ฉันเมาแล้วขับเคยเมาแล้ว
ขึ้นอยู่กับคุณสมบัติของหน่วยงานนั้นมากกว่า
หน่วยงานก็ยังรับนักโทษไปทำงาน
ค่ะ อันนี้อาจารย์บอกว่าตอนนี้ค่ะคุณผู้ชม
มีคุณผู้ชมส่งคำถามเข้ามาด้วย
ขับรถจักรยานยนต์ไปจ่ายตลาดประมาณตีห้ากว่า

ตีห้าถือว่าเป็นยามวิการไหมคะอาจารย์
แล้วก็ตำรวจไม่ได้ตรวจแอลกอฮอล
คนที่ขับรถมาชนคุณป้าด้วยอย่างนี้ตำรวจผิดไหมคะ?

คำว่ายามวิการกฎหมาย ได้หลักกฎหมายอาญานะครับ
จะกำหนดช่วงเวลาคือกลางวันกับกลางคืน
ทีนี้มันตัดกันยังไงระหว่างพระอาทิตย์ขึ้นนะค

ยามวิการน่าจะเป็นภาษาพูดมากกว่า
แต่ตีห้าเนี่ยก็ถือว่าในเวลากลางคืน ยังมืดอยู่
ยังมืดอยู่นะครับ ส่วนตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมคุยกับทนายกันต่อ

เมื่อสักครู่ยังคุยค้างอยู่เรื่องของข้อความ

ถามว่าถ้าเกิดว่าเราทำผิดกฎจราจร
แล้วก็ได้รับจดหมายได้รับใบสั่งมาส่งมาถึงบ้านอาจารย์คะ
แล้วถ้าเกิดว่าเราไม่ไปจ่ายค่าปรับ ครับ

เรื่องของการต่อพรบเรื่องของ ทะเบียนรถอะไรพวกนี้
นี่ เออยังทำยังไงได้อยู่บ้างไหมคะ? ไปต่อได้ไหมฮะ
กับเดิมเนี่ยมันเคยตามที่ผมเข้าใจ
เคยมี ข้อตกลงระหว่างหน่วยงานของรัฐนะครับครับ
ก็คือสำนักงานตำรวจแห่งชาติกับกรมการขนส่ง
ที่จะดำเนินการห้ามต่างห้ามต่อห้ามชำระภาษี
แต่ณปัจจุบันนี้นะครับเนื่องจากไม่มีกฎหมายรองรับให้ทำได้
ทางกรมการขนส่งก็ไม่ยอมรับข้อตกลงอันนี้นะครับ
เราก็สามารถไปชำระภาษีได้ตามปกติครับ ครับ
มีค้างชำระค่าปรับก็จ่ายได้ทุกอย่าง
ครับใบส่งใบสั่งค่าปรับที่ส่งมาที่บ้านเนี่ยอาจารย์
มันมีอายุไหมฮะ
อันนี้โดยหลักการแล้วตำรวจก็จะต้องออกหมายเรียกนะครับ
ตามอันนี้เป็นความผิดอาญาครับ แต่พ รบจราจรอย่างเงี้ยเ ขาก็มีอายุความของการกระทำความผิดนะครับ ค่ะ อืม ครับอืมค่ะ วันนี้ก็สอบถามอาจารย์เนี่ยนะคะ ถามทั้งข้อความต่างๆ ที่คุณผู้ชมส่งมาทางแฟนเพจ ด้วยนะคะอืม ครับ
ถ้าเกิดว่ามีเรื่องอะไรประเด็นอะไรเนี่ยก็สามารถส่งมาได้เรื่อยๆ
เดี๋ยวเราจะรวบรวมแล้วก็นำมาสอบถามทนายนะคะ
อย่าลืมที่สำคัญคุณผู้ชมถ้าเกิดบอกว่ายังมีเรื่องที่
อยากปรึกษาเรื่องข้อกฎหมายอยู่สามารถโทรศัพท์ไปได้นะคะ หนึ่ง หนึ่ง
สายด่วนของสภาธนายความนั่นเองค่ะ
แล้วเมื่อกี้ตัดเข้าไปที่สตชก็กะจะถามอาจารย์
เรื่องของราชพักษ์ซะหน่อยอย่าเลยนะ
เราเอาข้อกฎหมายที่ควรรู้สำหรับประชาชน
เรื่องใกล้ตัวดีกว่านะฮะ เอาละครับขอบคุณด้วยอาจารย์นะครับขอบคุณครับ พักกันครู่เดียวคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตาม ใช่ ขอบคุณค่ะ
ร้องทุกข์ที่คุณผู้ชมนั้นส่งเข้ามาในรายการมีอีกเยอะเลยนะครับ